คุณผู้ชมจากเรื่องการเมืองมาดูเรื่องของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
ปีนี้ครบรอบครบ เจ็ดสิบ ปี ทีนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เลยมีการจัดกิจกรรมค่ะ
กิจกรรมนี้เราไปสัญจรไปพบลูกค้าคนสำคัญ
ไปกันถึงที่จังหวัดสมุทรสงครามเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
นี่เลยเป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ
ลูกค้าที่เขามาอุดหนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ร้านขายหนังสือพิมพ์ของนางอารีณบางช้าง
ดูสิคะมารอหน้าแผงกันเพียบเลย
แล้ว ลูกค้าเนี่ยนะมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลกับกิจกรรมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
โดยนายบุญลือศรีสุวรรณฝ่ายจัดจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่า
ในโอกาสที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครบรอบ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยนะคะ
ก็เลยอยากจะตอบแทนลูกค้าจัดสัญจรไปตามพื้นที่ต่าง
แล้วก็มีการแจกของชำรวยให้กับลูกค้า
คนที่สนับสนุนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตลอดมาเลย
แล้วมีอะไรบ้างล่ะกระเป๋าผ้าแบบนี้
กระเป๋าคาดเอวกระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
มีผ้ากันเปื้อนมีสมุดไดอารี่ปากกา
ง่ายคุณผู้ชมคืออยากได้ไหมค
อยากได้สิคะ ง่ายมากเลย เราเห็นเรายังอยากได้เลย
ใช่คือซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนึ่งฉบับ
ก็มาจับของรางวัลแล้วก็เดี๋ยวดูกันเลยเนี่ย
ลุ้นกันเลยว่าอ้าวจับออกมาได้อะไร
คุณพี่ได้กระเป๋าขาดเอวคุณพี่ได้สมุดไดอารี่ไป

ชิงรางวัลใหญ่กับกิจกรรมไทยรัฐ เจ็ดสิบ ปี
ทั้งปีฟินทั่วหน้าอีกด้วยนะคะ
งานนี้มีคนให้ความสนใจเพียบเลยค่ะ
แล้วกิจกรรมสัญจรครั้งต่อไปประกาศเอาไว้เลยค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะไปเจอแฟนหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ใครเป็นชาวชุมพรเดี๋ยวรอไปลุ้นรางวัลใหญ่กันได้นะคะ
ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีทั้งเว็บไซต์เนี่ย
ครอบคลุมแล้วก็เหมาะกับทุกคนเลยจริงนะคะ